อะ วันนี้ทีมข่าวเราเนี่ยได้คุยกับพลขับคู่ใจของสารวัตรสิวด้วยนะคะ
เขาบอกเขาเสียใจจริงเสียใจมากที่ต้องเสียเจ้านายที่ดี
และเสียตำรวจน้ำดีไป คุยกับดาบตำรวจชุติเทพ
ชพงศ์หรือดาบต้นค่ะพลขับของสารวัตรสิวนะคะ
เขาบอกว่าตลอดระยะเวลา หก เดือน ยี่สิบ วัน ที่สารวัตรสิวย้ายมาดำรงตำแหน่งที่นครปฐมเนี่ย
เขาตัวติดกับสารวัสสิวแทบทุกวันเลยค่ะ ครับ
นี่ผ่านมาสิบสามวันแล้วใช่ไหมที่สารวัสสิวเสียชีวิตเนี่ย
เขายังบอกว่าโอ้โหแบบผมยังรู้สึกอยู่เลยว่านี่มันฝันไปหรือเปล่า
ผมยังคิดถึงสารวัตรอยู่นะ บางวันผมก็นอนไม่ค่อยหลับด้วย
เขาเล่าถึงความประทับใจให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าสารวัตรสิวเนี่ย
สร้างความประทับใจให้เขาตั้งแต่วันแรกที่มาทำงานเลย
เขาเนี่ยส่งข้อความไปรายงานตัวผ่านทางไลน์ นี่ อืม
ขออนุญาตนำเรียนสารวัตรครับกระผมดาบตำรวจชุติเทพโฆษพงศ์
ปฏิบัติหน้าที่พลขับสารวัตรตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์
หากสารวัตรมีภารกิจเรียกใช้ผมได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์นี้ครับผม
คำตอบที่สารวัสสิวส่งมาหาเขาคือพี่ชุติเทพชื่อเล่นอะไรหรอครับ
เรียกพี่นะ ก็คือให้เกียรติเลยล่ะ เรียกพี่
เขาก็ตอบกลับไปว่าชื่อต้นครับสารวัตร
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับ
สารวัสสิวก็เรียกเขาว่ารับทราบครับพี่ต้น
และเรียกพี่ต้นมาโดยตลอด

พรุ่งนี้ผมมีประชุมที่กกสิบโมงครึ่งสักสิบโมง

วยี่สิบเอ็ดก็เป็นรหัสเรียกขานการว่าเออออกจากสถานีนะครับ

ซึ่งรถที่สารวัตรสิวใช้เป็นรถสายตรวจประจำตำแหน่งหมายเลขศูนย์หนึ่งแปดสองนะคะ
เขาบอกสารวัสสิวเนี่ยไม่เคยถือไม่เคยถือตัวเลยเห็นไหมคือผู้
จาก็น่ารัก อันนี้บอกว่าอะไรนะ
ลูกน้องที่อายุมากกว่าทุกครั้งด้วยกาแฟเดี๋ยวมาเบิกที่ผมนะพี่ต้นให้ทีมงานสั่งเลยครับ
สารวัตรครับพรุ่งนี้ขออนุญาตนำรถ ศูนย์ หนึ่ง แปด
อันนี้คือรถประจำตัวของสารวัสสิวครับ
เข้าศูนย์ทำการตรวจเช็คช่วงล่างและเปลี่ยนยางที่ร้านศูนย์ล้อนครยนต์นะครับ

น่าจะเป็นรับทราบ เนี่ยค่ะบอกสารวัสสิวน่ารักมาก ดับ อ่า ครับ

ไปดูรถ รถศูนย์หนึ่งแปดสองนี่แหละที่ถูกจอดเอาไว้ที่สถานีคันนี้เลยค่ะ เขาบอกเวลาขึ้นรถไปทำงานเนี่ยเขาก็จะสารวัตรสิวจะนั่งเบาะข้างพลขับนะคะ

คือนั่งข้างหน้าข้างคนขับ
ไม่เคยนั่งข้างหลังเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เพราะไม่เคยมองว่าใครเป็นนายใครเป็นลูกน้อง

ความเป็นอยู่การพักผ่อน

มาซื้ออาหารการกินกาแฟดูแลลูกน้องตลอดเลย
นี่โอนอีกแล้วห้าพันบาท

เนี่ยเรื่องอาหารการกินกาฟงกาแฟดูแลตลอด
เสร็จภารกิจเมื่อไหร่เอานี่โอนมาอีกพันนึงแล้วค่ะ

ตอนแรกว่าจะไปรัชพัฒน์ไปดูทีมงานหน่อย
ก็มีลูกน้องของสารวัสสิวก็เคยให้สัมภาษณ์กับเรา
บางทีสารวัสสิวไป ไปงานด้วยไม่ได้เนี่ย

นี่เห็นไหมโอนโอนเงินไปให้ให้แบบ
เพื่อจะซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อกาแฟกัน

อย่างน้อยดูแลหน่อยอาหารการกินต่าง
และเสร็จภารกิจเมื่อไหร่เขาบอกนี่ไงให้ลูกน้องพักผ่อนเห็นไหม
พี่ต้นครับวันนี้ผมไม่เข้านะครับ
ทราบครับสารวัตรอยู่ที่บชกครับ

และถ้าโดนรังแก่ ก็จะออกตัวช่วยเหลือลูกน้องเสมอด้วย
พี่ต้นไม่ได้โดนแรงกดดันอะไรใช่ไหมครับ
ถ้าโดนแจ้งผมได้นะครับพี่
ไม่มีครับสารวัตรในเส้นทางเขตรับผิดชอบเงียบกันหมดเลยครับ

เขาบอกภาพความประทับใจเหล่านี้
ข้อความต่างที่คุยกันในแชทไลน์เหล่านี้เนี่ย
มันยังอัดแน่นอยู่ในใจเขาเขาบอกเขาลืมไม่ลงหรอก
ตั้งแต่รู้ว่าสารวัสสิวจากไปเนี่ยเขาบอก
ผมลูกผู้ชายอกสามศอกผมร้องไห้เลยนะ

ผมเสียดายตำรวจอนาคตดีอนาคตไกล
แล้วก็ตำรวจน้ำดีคนนี้จริง
ญาติผมเสียเนี่ยผมยังไม่เสียน้ำตาเท่ากับสารวัตรแบงค์เสียเลยนะ
สาวะเสียเนี่ยมันคือมันไหลมาเองพี่มันไม่ได้มันไม่ได้มาจากการเสียแทร่งหรืออะไร
มันมาจากใจเราล้วนเราสงสารสงสารเจ้านายเรามาก
คือเขาไม่น่ามาเจอแบบนี้
ผมคิดในใจเสมอว่า ถ้าถ้าเราย้อนเวลาไปได้
เราไม่อยากให้สารวัตรมาอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องมาเจอแบบนี้
เหมือนเขามาแก้สถานการณ์แต่เขาต้องมารับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายอะไรอย่างนี้
เราไม่อยากเขาเจอเราเสียดายเขา
เขาเป็นคนดีเป็นคนที่มีอนาคตนะ
เขาบอกปกติจะตัวติดกันตลอดใช่ไหมคะ
แต่วันเกิดเหตุหกกันยายนเนี่ยดาบต้นบอกว่าเขาไม่ได้อยู่เวรพลขับ
เป็นเวรของจ่าสิบตำรวจทศพลแซ่อึ้ง
ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยที่เป็นคนขับรถพาสารวัสสิวมาส่ง
ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลนั่นแหละ
ชื่อเล่นของจ่าสิบตำรวจทศพลก็คือจ่าเค้ก
เขาบอกตอนเกิดเหตุเขาเข้าเวรอยู่สายตรวจ
หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงดอนยายหอม
จ่าเค้กโทรมาแจ้งข่าวกับเขาบอกว่า
กำลังนำตัวสารวัตรแบงค์ไปส่งโรงพยาบาล
มีดาบตำรวจตรีชนะนัทวุฒยากรหรือดาบดอลล่าร์
สายตรวจจักรยานยนต์ที่เป็นลูกน้องอีกคน
ปฐมพยาบาลโดยเอามืออุดเลือดอยู่
ระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนแรกจะพาไปโรงพยาบาลสินแพทย์
แต่ได้รับการประสานว่าเครื่องมือไม่พร้อม
ก็เลยเปลี่ยนไปส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมแทน

สารวัสสิวยังสติดีอยู่

โอ้โห ทำไม

ทำได้แค่เรียกชื่อสารวัสสิวเพื่อไม่ให้หลับ

เขานอนไปในรถน่ะ

ดอลลาร์มันก็บอกพี่เข้มแข็ง
ทำใจดีไว้นะต้องเข้มแข็งสู้นะต้องสู้

เขาก็เริ่มแบบคลางแบบอะไรที่เริ่มไม่รู้แล้ว
ดอลลาร์ก็บอกลูกพี่คุยอะไรเราก็ไม่รู้แล้ว

พอเขารู้ข่าวปุ๊บเขาก็รีบไปที่โรงพยาบาลเลย
แล้วก็ได้เจอกับผู้กำกับสนพญาไทย

ตอนนั้นก็ได้คุยกับผู้อำกับสนพญาไทย

เพราะตอนแรกบอกจะไปสินแพทย์นครปฐม
และได้รับการประสานมาว่าเครื่องไม้เครื่องมือไม่พร้อม
ก็เลยย้ายมาที่โรงพยาบาลนครปฐมแทน
เขาบอกเขาสับสนว่าตกลงไปที่ไหน

หลังจากนั้นผู้อำกับเบิ้มกับผู้อำกับสนพญาไทย
สั่งให้เขารีบไปตรึงกำลังในที่เกิดเหตุ

นี่นี่ใช่สถานที่เกิดเหตุจริงใช่ไหม
มันปิดเงียบปิดไฟมืดไปหมดเลย

คนไทยสามต่างชาติสาม
ดาบต้นวิ่งเข้าไปบอกหยุดหยุดห้ามเคลื่อนย้ายทุกอย่าง

โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครรู้ไหมคะ นายประสงค์ไซ ใครฮะ

ที่เป็นคนบอกว่าถือปืนไปคุ้มกันนาย

เขาตอบดาบต้นว่า ว่า
ผมไม่รู้ครับว่าเปิดไฟตรงไหน

คือต้องกดดันนะคะถึงยอมไปเปิดไฟให้

ยังเห็นสัญญาณไฟกล้องวงจรปิดทำงานอยู่

แต่ไม่คิดว่าเซิร์ฟเวอร์จะถูกถอดเอาไปทิ้งน้ำอืม

จะได้รับความเป็นธรรมไม่ได้ตายฟรี

เชื่อว่าความจริงจะคลี่คลายได้โดยเร็วนะคะ

เคลื่อนเรื่องคำพูดหรือการสื่อสาร

หลงทางเพราะมันมีการเปลี่ยนเส้นทาง

เนี่ย บิ๊กโจ๊กเองก็บอกนะ

เพราะว่าพออยู่กับภูทรภาคเจ็ดเนี่ย

ที่เขาทำทั่วประเทศอยู่แล้วนะฮะ

เราไม่ได้คุยกับคนนี้นะ เพราะคนนี้ถูกวิสามันฆาตกรรมไปแล้วนะคะ
มือยิงนะ แต่วันนั้นบิ๊กโจ๊กแถลงเอาภาพนี้มา
ให้ดูบอกนี่พกปืนอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ตั้งแต่ประมาณเนี่ยทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีน่ะ

เตรียมกันไว้ว่าต้องเคลียร์พื้นที่

โดยบอกว่าก่อนที่หน่องเนี่ยจะยิงสารวัตรสิว
ในงานเนี่ยปิดเพลงแล้วนะ

มีการพูดคุยกันของคนที่อยู่ในงาน

กำนันนกกับสารวัตรสิว
แหล่งข่าวคนนี้บอกกับเราว่า

แล้วเอ่ยปากท้าดวนเหล้า
โดยเทเหล้าใส่แก้วยาวแบบเพียว

แต่กำนันนกดื่มไม่หมด

ประโยคนี้นี่แหละอาจทำให้กำนันนก

กำนันนกเป็นคนที่

แม้แต่ตำรวจเนี่ยกำนันนกก็ไม่กลัว

จิกหัวเรียกเรียกไอ้นำหน้าชื่ออยู่ตลอด

สารวัตรสิวก็เดินกลับมานั่งที่โต๊ะนะ

น่องลูกน้องของกำนันนกที่พกปืนติดตัว
ตลอดเวลาเดินไปหากำนันนก

น่องก็ปรีเข้าไปทางฝั่งขวาของสารวัตรสิว
โดยจังหวะที่สารวัตรสิวเอี้ยวตัวหลบเนี่ย
นองชักปืนออกมายิง
นัดแรกโดนที่ต้นแขนขวา
แล้วก็โดนหน้าอกด้วยทะลุปอด โอ้โห
จากนั้นกระหน่ำยิงต่ออีก
เข้าอกซ้ายกับหน้าท้อง

ฉลับไปโดนรองภูมิกับ
คือพันตำรวจโทวสินที่นั่งอยู่ใกล้
ส่วนตำรวจคนอื่นหรือว่าคนอื่นที่มาร่วมงาน
ต่างพากันวิ่งหลบกระสุนกัน
ส่วนคำบอกเล่าของลูกน้องสารวัตรสิว
ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะฮะ
ยืนยันว่าสารวัตรสิวไม่เคยไปงานเลี้ยงบ้านกำนันนกเลยสักครั้ง
วันเกิดเหตุคือการไปครั้งแรก
แล้วที่จริงแล้วเนี่ย สารวัตรสิวเนี่ยต้องไม่ไปงานนี้ด้วย
เพราะความจริงวันนั้นมีนัดกับเพื่อน
แล้วทีมข่าวยังได้ข้อมูลนะครับว่า
ภูมิกับเบิ้มกับภูมิกับการสอนอพญาไทย
มีนัดกินข้าวเพื่อคุยงานการกุศล
เตะฟุตบอลงานเกษียณอายุของคนคนหนึ่ง
แต่ภูมิกับเบิ้มเนี่ยได้รับเชิญแล้วก็เป็นงานมวลชนสัมพันธ์
ก็เลยชวนภูมิกับสนพญาไทยเนี่ยให้ไปด้วยกัน
แล้วมันก็เกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุภูมิกับเบิ้มถึงขั้นมีอาการเหม่อลอย
ขนาดถือโทรศัพท์อยู่ยังร่วงจากมือ
บางครั้งมีการพูดลักษณะเพ้อคนเดียว
เพราะช็อกมากที่ลูกน้องถูกยิงเสียชีวิต
แล้วสุดท้ายภูมิกับเบิ้มก็ยิงตัวตาย
คือตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าความจริงแล้ววันนั้นเนี่ย
มันไม่ใช่งานเลี้ยงประจำเดือนของกำนันนกเสียทีเดียว
แต่มันมีตำรวจคนหนึ่งจะเกษียณ

กำนันนกเนี่ยเขาจัดแบบงานเลี้ยงเหมือน เลี้ยงส่งอะไรพวกนี้ให้ เลี้ยงส่ง
ก็เลยชวนชวนกันมาแล้วภูมิกับเบิ้มก็
กำลังพูดคุยกันเรื่องจะเตะฟุตบอล
แมทการกุศลให้กับให้กับงานเลี้ยงเกษียณตรงนี้ด้วย
ก็เลยแบบชวนชวนชวนกันมา
ภูมิกับสารวัสสิวก็เหมือนกับก็ถูกชวนชวนกันมา
แล้วสุดท้ายมันก็เลยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น